คุณผู้ชมคะช่วงสายนี้เนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้แคมป์คนงานนะ
โอ้โหแล้วไหม้ใหญ่ด้วยอะแต่เคราะห์ดีอย่างหนึ่งนะ
ตอนที่เกิดเหตุคนงานออกไปข้างนอกกันหมด
ไปทำงานแล้วนี่ดูสิฮะ สี่สิบห้องอะ โอ้โห
แล้วคือแคมป์มันเป็นไม้เป็นสังกษีอะเนอะ ใช่
สี่สิบห้องไปหมดเลยไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันดับไฟ
แคมป์คนงานตรงนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยประชาอุทิศหกสิบเก้า
ซอยสุดซอยเลยนะคะถนนประชาอุทิศแขวงทุ่งครุเขตทุ่ง
ครุกรุงเทพมหานคร ตรงเนี้ยเห็นไหม สี่สิบหลังอะค่ะ
ใช้เวลากว่าสักประมาณ สี่สิบห้า นาที จึงจะสามารถดับเพลิงได้หมดนะคะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟไหม้ครั้งนี้
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายแต่ความเสียหายเกิดกับทรัพย์สิน

เนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์โครงสร้างแคมป์พังเสียหายแบบนี้ค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับสวนเพลสวนเพลเนี่ยเป็นชาวกัมพูชานะคะ
อายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของห้องที่เกิดเหตุ
เล่าบอกว่าไปทำงานตามปกติก็คือไซส์คนงาน
จู่ก็มีเพื่อนคนงานโทรมาบอกว่าเฮ้ย ที่ห้องคุณไฟไหม้นะ
นี่ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะชื่อสวนเพ็ญชาวกัมพูชา
เนี่ย ก็เลยรีบกลับมาดูขาอ่อนเข่าสุดเลยเพราะอะไรอะ
สิ่งที่สร้างมาทรัพย์สินที่อยู่ในห้อง
ไปกับกองเพลิงหมดแล้ว ใช่ค่ะ มาทำงานหาเงินอะเนาะ ไปหมด
อันนี้ ในห้องไม่เหลือ ตอนนี้เครื่องมือไม่เหลืออะไรแล้วนะ แล้วก็มันก็ยังมียังมีเปลวไฟอยู่เราต้องดับต่อ เพราะฉะนั้นเครื่องมือช่างที่มีอยู่เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้แล้วทั้งหมดเลยในห้องอะไหม้หมดแล้วนะก็ทำใจให้สบายแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเดี๋ยวมีทางหน่วยงานราชการเขาจะมาช่วยอะไรยังไงนะ ไม่เหลือ เดี๋ยวไอ้ตอนไอ้ตอนเนี่ยเราอยู่กันกี่คนในห้องเราอะ
คนแต่ไปทำงานหมดเลย ใช่ค่ะ สงสารจังเลย อืมก็เห็นใจนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหน้าที่
กิดจากอะไรกันแน่นะคะ หวังว่าในจ้างจะช่วยเหลือเขาแล้วกันนะ